และหลังจากที่ได้เห็นชื่อของผู้ที่จะมาทำหน้าที่คอรมอส่วนหน้าแล้วนะครับ
ผู้นำศาสนาในจังหวัดยะลา ก็ได้มีข้อเสนอแนะให้วางกรอบการทำงานให้ชัดเจน
เพื่อผลักดันนโยบายสู่การปฏิบัติในพื้นที่ให้สามารถขับเคลื่อนได้เร็วขึ้น
พร้อมทั้งมองว่าควรที่จะลดการสร้างเงื่อนไขของผู้ที่ใช้กฎหมาย
นายนิมุมะกาเจอดีตรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา
แสดงความคิดเห็นถึงการตั้งคณะรัฐมนตรีส่วนหน้านะครับว่า
จากการที่ได้เห็นรายชื่อผู้ที่รับการแต่งตั้งมาเป็นคอรมอส่วนหน้า
เป็นผู้ที่มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่ทุกคน
ดังนั้นจึงมั่นใจว่าทุกคนจะรู้สภาพปัญหาดี
และเป็นบุคคลที่มีเครือข่ายในพื้นที่เป็นอย่างดีด้วย
ซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาตามที่รัฐบาลส่วนกลางวางไว้ได้บรรลุผล

ส่วนตัวแล้วอยากขอให้คอรมอส่วนหน้าเป็นผู้วางกรอบนโยบายการทำงานให้กับ
ผอรมนภาคสี่ส่วนหน้าและสอบตเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
ถ้าหากว่าคอรมอส่วนหน้าเข้าใจภาคพื้นที่คอรมอส่วนหน้ามีพลังสูงกว่านี้
คงจะทำให้ สบตเคลื่อนไหวรวดเร็วขึ้น
ให้ กรมนส่วนหน้าหรือแม่ทัพส่วนหน้านี่เร่งรัดการทำงานสองหน่วยหน้านี้
จับมือที่เข้มแข็งสูงขึ้น
ความสงบ สันติ ความสุขกายสบายใจคงจะเกิดเร็วขึ้น
นายนิมุยังแสดงความเห็นเพิ่มเติมอีกนะครับว่า
นโยบายการปฏิบัติงานทั้งของแม่ทัพภาคที่ สี่ และคอรมอส่วนหน้าต้องสานสัมพันธ์รับได้ซึ่งกันและกัน
เมื่อแม่ทัพภาคที่สี่ประกาศชัดว่าจะถือกฎหมายเป็นมาตรฐานของคอรมอส่วนหน้าจะทำอย่างไร
ต้องกำหนดนโยบายที่ชัดเจนเพื่อให้แม่ทัพภาคที่สี่รองรับนโยบายได้
ที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจในกฎหมายข้อปฏิบัติ
เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ใช้กฎหมายมักจะใช้ช่องว่างของข้อกฎหมายไปแสวงหาผลประโยชน์
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับ